เป็นเรื่องที่สามีมาร้องทุกข์ค่ะอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนั่นเอง
ที่มาร้องทุกข์เนี่ยเพราะว่าภรรยาถูกทำร้าย
ถูกทำร้ายด้วยการสาดน้ำกรด
สาดน้ำกรดจนกระทั่งภรรยาเสียชีวิต
และตอนนี้ผ่านมานาน สาม เดือนกว่าแล้ว เรื่องคดียังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
ฝ่ายสามีก็เลยบอกว่าโอ้โหภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว
อยากรู้ความคืบหน้าก็เลยมาร้องทุกข์นะคะ
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะ
ค่ะทีมข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายสมชาย
แช่เลี้ยวอายุสี่สิบห้าปีชาวบ้านที่หนองตำลึง

โดยได้รับเรื่องร้องทุกข์บอกว่านางวาสนาพรมสา
อายุสามสิบเจ็ดปีผู้เป็นภรรยาเนี่ย
ถูกน้ำกรดสาดบริเวณใบหน้า

แต่คดีความกลับไม่มีความคืบหน้าค่ะ

ภรรยาออกไปทำงานกะกลางคืนตามปกติเลย
อยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในตำบลหนองตำลึง

ดังนั้นฝ่ายสามีก็จะออกไปรับภรรยา
แต่พอออกไปรับคุณผู้ชมกลับไม่พบ
รอปภบอกว่าภรรยาของคุณเนี่ย
ออกจากโรงงานไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนแล้ว
อ้าวไปจนถึงตีห้าไม่เจอภรรยา
ฝ่ายสามีก็เลยพยายามพยายามโทรหาภรรยาค่ะ

เป็นโทรศัพท์จากทางโรงพยาบาลพานทอง
แจ้งมาบอกว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว

อยู่ประมาณห้าร้อยเมตรจึงนำไปส่งโรงพยาบาล
นายสมชายผู้เป็นสามีก็เล่าต่อนะคะ

พยายามที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรพานทอง

การเสียชีวิตของภรรยามาโดยตลอดเลย

รวมถึงยังไม่มีการแจ้งความแต่อย่างใด

ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในการโทรเข้าโทรออก
ตำรวจเอาไปไหนก็ไม่รู้

ดังนั้นตนจึงเดินทางมาร้องสื่อ
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมให้กับภรรยา
เพื่อต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจง
เพราะไม่อยากปล่อยให้เรื่องเงียบไปเป็นแบบนี้นะคะ